เช่นเคยคุณชนะแล้วก็ดิฉันใบตองค่ะ

เดี๋ยวจะพาไปที่ภาคเหนือกัน

เพราะว่าล่าสุดที่เราแนะนำกันไป

ที่เป็นตัวการ์ตูนของเหล่าบรรดานักฟุตบอลเนี่ย

เป็นความประทับใจส่วนตัวก็ได้หรือว่าส่งมาทักทายเรากันก็ได้
รวมไปถึงแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าอะไรอร่อยเด็ด
ที่ให้ตลอดข่าวอยากไปทำไปติดตามมาก็ได้เช่นกันค่ะ
เอาละช่วงนี้ไปดูข่าวแรกกันนะครับจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ไปดูอะไรที่เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในโลก
อะไรใหญ่ นั่นก็คือธงชาติไทยที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นเองครับ
โอ้โห เห็นแล้วต้องร้องโอ้โหใหญ่จริงค่ะ
เห็นไง ไม่เคยเห็นทงชาติไทยที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
นี่คือธงชาติไทยนะครับขนาดความกว้าง สี่สิบสอง เมตร และยาว หกสิบสาม เมตรครับ
กำลังถูกขึ้นยกขึ้นเสานะครับด้วยเครนยกขนาดยี่สิบห้าตันจำนวนสามคัน
อุปกรณ์โลหะแล้วก็เชือกสลิงเนี่ยเขาบอกว่าแข็งแรงนะครับ
พร้อมกับคนงานอีกจำนวนมากเลยทีเดียวเพื่อความปลอดภัยของผู้ที่มาร่วมงานนั่นเองครับ
ง่ายก็คือใช้รถเครนยกสามคัน

ทงชาติไทยผืนนี้นะครับเป็นทงไตรรงที่สมบูรณ์แบบ
จัดแสดงเพื่อให้คณะผู้แทนจากกินเนสบุ๊กร่วมบันทึกว่านี่คือธงชาติไทยที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ
โดยงานนี้นะครับจัดขึ้นที่บ้านดอยศรีแก้วตำบลป่าศักดิ์

ทางจังหวัดเนี่ยได้จัดพิธีเชิญคณะสงฆ์จากทั้งคณะภาคหก
และคณะสงฆ์นานาชาติจากประเทศต่างเลยนะครับ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรภาคประชาชนต่างๆ ก็เข้าร่วมประมาณ หนึ่งพัน คนครับ

ในพิธีก็มีการยกธงขึ้นและทั้งหมดเนี่ยก็ร่วมกันยืนตรงเพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
และร่วมกันร้องเพลงชาติไทย ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมอบใบรับรองสถิติให้กับพลเอกอมฤตแพทย์เจริญ
ที่ปรึกษาประจำผู้ดำรงตำแหน่งในคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช ประธานในพิธีนะครับ
เสนอให้กับกิเนสบุ๊กนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกับทงทั่วโลก
เพื่อเทียบสถิติต่อไปคาดว่าน่าจะเล็กที่สุดในโลก
แต่ต้องให้กิเนสบุ๊คเขาดูซะก่อนนะครับ อืม
ซึ่งทางด้านนายแอนดรูเคอร์ผู้ร่วมทุนจากประเทศมาเลเซีย
โครงการทงชาติไทยผืนใหญ่กล่าวว่า
ที่ดินที่มีการจัดแสดงทรงชาติไทยผืนใหญ่ที่สุดในโลกครั้งนี้เนี่ย
มีเนื้อที่ประมาณเจ็ดร้อยไร่นะครับใช้งบประมาณราวสองร้อยล้านบาท
ในอนาคตเนี่ยพื้นที่ตรงนี้จะมีการพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
โดยเชื่อว่าจากนี้ประชาชนจะทยอยเดินทางไปชมทงชาติไทย
ใหญ่ที่สุดในโลกที่จะมีการจัดแสดงให้ชม
ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก กันยายนปีหน้านะครับ
ก็สามารถไปชมกันได้นะคะ
บริเวณนี้ก็จะเป็นสถานที่จัดงาน
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงรายเลยก็ว่าได้
ช่วงนี้เนี่ยประชาชนเดินทางขึ้นเหนือเยอะ
เพราะฉะนั้นถ้าใครไปที่เชียงรายอย่าลืมไปแวะชมกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะงั้นไปต่อกันเลยที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อดีตทหารเรือท่านหนึ่งที่อาศัยอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
สะสมเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้า
เรียกได้ว่าสะสมมากที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้
แล้วก็สะสมมานานถึงยี่สิบปีแล้วด้วยค่ะ
เป็นของเก่าแก่ที่ตอนนี้เรียกว่าไม่สามารถประเมินเป็นราคาได้แล้วก็ว่าได้นะคะ
รวมทั้งรูปปั้นพระบรมชายาลักษณ์
และสัญลักษณ์จำนวนมากที่เห็นเหล่านี้นะคะ
เป็นของล้ำค่าภายในพิพิธภัณฑ์เหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้า
บริเวณชั้นสองสนามกอล์ฟสตาร์โดมกอล์ฟคลับสาม
ถนนมหิดลตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ที่มีเรือตรีขออภัยค่ะเรือตรีธนาทิพย์
มีไมตรีจิตนะคะอดีตนายทหารเรือชาวสมุทรปราการ
อายุห้าสิบปีเป็นเจ้าของนั่นเองท่านนี้เองนะคะ
เรือตีธนาทิพย์กล่าวว่าเริ่มสะสมเหรียญในหลวงรัชกาลที่
มากว่า ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ โดยมีแรงบันดาลใจจากการได้
พระบรมรูปทรงประทับยืนฉลองพระองค์ชุดจอมทัพไทย
เป็นชิ้นแรกค่ะเมื่อเห็นความสง่างามนะคะ
ทำให้เริ่มสะสมตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจนมาถึงปัจจุบันนี้
โดยเหรียญแรกที่สะสมนะคะเป็นเหรียญที่ระลึกทรงผนวด
มีเนื้อทองคำเนื้อเงินและเนื้อทองแดง
ซึ่งหายากมากในปัจจุบันแล้วก็ไม่สามารถประเมินราคา
หรือว่าประเมินคุณค่าได้รวมเกือบ ห้าพัน เหรียญด้วยกัน
ถือว่ามากที่สุดในประเทศไทยเลยถูกต้องค่ะ
และก็ได้มีการเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์เหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้า
ให้ประชาชนที่สนใจนะคะได้ชมแล้วก็ได้ศึกษาระหว่างวันจันทร์จนถึงวันศุกร์
ก่อนเตรียมย้ายไปอยู่ที่ซอยหนึ่งถนนนิมมานเหมินนะคะ
ซึ่งขณะนี้ค่ะกำลังก่อสร้างพิพิธภัณฑ์แห่งใหม่อย่างสวยงามสมพระเกียรติค่ะ
ใครที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่หรือว่ามีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ก็สามารถไปชมพิพิธภัณฑ์เหรียญนี้ได้นะคะถือว่าเป็นของล้ำค่าที่มีคุณค่าทางจิตใจมากเลยทีเดียว
เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้าพลาดไม่ได้มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายมาแนะนำคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ปลาลิ้นหมาตากแห้งแม้จะดูหน้าตาแปลกประหลาด แต่รสชาตินั้นแสนอร่อยถูกอกถูกใจใครๆหลายคน